ไม่ใช่แค่คนที่เดือดร้อนจากโควิดสิบเก้า
ควานช้างกับช้างก็เดือดร้อน
อย่างคณะช้างแสนรู้ที่ชายภูมิ
งานแสดงไม่มีเงินก็ไม่มีทำยังไง
คนก็จะอดตายช้างก็จะอดตาย
ต้องตัดสินใจขายช้างไปหนึ่งเชือก
เพื่อความอยู่รอดของทีมงานและควานช้างที่เหลือทั้งหมดเลยนะครับ
อันนี้คือลานหมื่นแพ่วที่อำเภอเมืองชายภูมิ
เป็นสถานที่จัดแสดงของคณะช้างแสนรู้
บ้านค่ายหมื่นแพ่วโอ้โหเงียบกริบ

หลังโควิดมาไม่มีนักท่องเที่ยวไปชมการแสดงช้างเลยครับ
แต่ควานช้างก็ต้องพาช้างออกมาซ้อมนะ
ซ้อมการแสดงเพื่อเป็นการรอวันที่มันจะกลับมาแสดงได้เหมือนเดิม

พาช้างออกมาเต้นประกอบเพลงยกแข่งยกขาสายงวงสายงาซักซ้อมกันไป
แล้วก็นั่งซิลุกซิเหมือนให้เขารู้ว่าเขาต้องทำแบบนี้นะฮะ
สำหรับนักท่องเที่ยวที่ไปก็ไปได้นะครับ
แต่ช่วงนี้เขาก็งดไปก่อนเนอะนะฮะ
โดยคณะช้างแสนรู้อยู่ในหมู่บ้านครับที่นี่มีช้างกว่ายี่สิบเชือกทีเดียว
ทำอย่างนั้นอย่างนี้ตัวเล็กก็ทำ

คุณผู้ชมครับแต่ว่าไม่นานมานี้เนี่ย
ประธานชมรมคนรักช้างบ้านค่ายหมื่นแพ้วตัดสินใจเพิ่งขายช้างออกไปหนึ่งเชือก
ราคาหนึ่งล้านกว่าบาท

เพื่ออะไรเอาเงินมาเป็นทุนในการดูแลช้างที่เหลือ
แล้วก็ยังชีพควานช้างให้อยู่รอดต่อไปได้
ในช่วงที่ไม่มีการจ้างงานแสดงเลยเพราะว่าโควิดสิบเก้ายังคงมีอยู่
ประธานชมรมคนรักช้างบ้านค่ายหมื่นแพ้วคือคุณทองล้วนพงวิเศษบอกว่า
ก่อนน่าจะมีโควิดนะคณะช้างเนี่ยตระเวนครับรับงานตั้งแต่เหนือจรดใต้
งานมีทุกวันไม่ขาดเลย นะฮะรายได้มีเลี้ยงช้าง ครับ
เลี้ยงทีมงานเพียงพอเลยแหละแต่พอมีโควิดรอบสองมาเนี่ย
งานที่เคยติดต่อไว้ก็ยกเลิกทั้งหมดตอนนี้ไม่มีรายได้มาหล่อเลี้ยงธุรกิจเลย
เงินก็เริ่มหมดแล้วสุดท้ายจำใจต้องขายช้างออกไปหนึ่งเชือก
เพื่อความอยู่รอดของคนและช้างที่เหลือ ล่าสุดเทศบาลบ้านค่ายมีการอนุเคราะห์
นะให้ใช้ลานหมื่นค่ายจัดแสดงโชว์ช้างไปก่อนนะโดยจัดแสดงเสาร์อาทิตย์
ก็คาดหวังว่าจะมีคนในพื้นที่ไปต่อชีวิตได้ทั้งคนทั้งช้างให้ดำรงต่อไปได้
จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้นใครอยู่แถวชายภูมิหรือจังหวัดใกล้เคียงพอเดินทางไปได้
ครับ ก็ไปดูซะไปให้กำลังใจทั้งคนทั้งช้างนะแล้วก็เอาเงินช่วยเข้าไปนะครับ อ่า